วันนี้ถ้าใครติดตามข่าวในโลกโซเชียลเนี่ยเห็นข่าวเรื่องของมาเรียมแน่นอน
พยูนน้อยจากเราไปแล้วนะคะ ก็เป็นขวัญใจของหลาย ๆ คนที่ได้เห็นความน่ารักของพยูนน้อยตัวนี้
ซึ่งทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเขาก็รายงานความคืบหน้า
หลังจากที่เอาน้องมาเรียมเนี่ยไปชนะสูตรเรียบร้อยหาสาเหตุการตายเนี่ยนะคะ
พบสาเหตุสำคัญมาจากมีเศษพลาสติกหลายชิ้นด้วยนะคะ
ไปขวางลำไส้จนทำให้อักเสบและติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
จากกรณีพยูนน้อยมาเรียมเกยตื้นบริเวณแหล่งย่าทะเลคุ้งอ่าวทึงปอดะจังหวัดกระบี่
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากป่วย แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำตัวมาอนุบาลไว้นะคะ
ระหว่างที่ทำการอนุบาลอยู่น้องมาเรียมเนี่ยกลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปเลย
เพราะว่ามีการอัปเดตอาการเป็นระยะตลอดเลยนะคะแล้วก็มีคลิปความน่ารักให้ได้เห็น
ล่าสุดเนี่ยมาเรียมก็จากไปแล้วช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
นายชัยพฤกษ์วีระวงศ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงจังหวัดตรัง
ก็รายงานถึงปฏิบัติการร่วมกับทีมสัตวแพทย์จิตอาสาดูแลรักษาอาการป่วยลูกพยูนมาเรียมค่ะ
โดยบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติการดูแลรักษาลูกพยูนมาเรียมในบ่อผ้าใบ
สูบน้ำจากทะเลลงบ่อผ้าใบแล้วก็ถ่ายน้ำออกจากบ่อพร้อมกันเพื่อเป็นการวนน้ำ
และต้มน้ำร้อนใส่บ่อเพื่อปรับอุณหภูมิในบ่อให้เหมาะสมและเฝ้าระวังตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
จนถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม มาเรียมเกิดอาการช็อกค่ะ
ทีมสัตวแพทย์ก็เข้าทำการช่วยเหลือปั๊มหัวใจอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะ
ผลการชนะสูตรอันนี้เนี่ยน่าตกใจมาก พบว่ามีเศษพลาสติกเล็กๆหลายชิ้น ไปขวางลำไส้ จนทำให้มีอาการอุดตันบางส่วนและอักเสบ
แล้วก็เกิดแก๊สสะสมอยู่เต็มทางเดินอาหาร มีการติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้ปอดเป็นหนองตามมานะคะ
ช่วงแรกของการรักษาสามารถลดการติดเชื้อในระบบหายใจลงได้บ้าง แต่ทางเดินอาหารที่มีขยะพลาสติกอยู่ไม่สามารถรักษาได้ จึงทำให้ลุกลามไปแล้วก็ช็อก แล้วก็ถึงตายในที่สุดนะคะ
รอยโรคอีกส่วนหนึ่งที่พบคือมีรอยช้ำเลือดในกล้ามเนื้อแล้วก็ผนังช่องท้องด้านในเนี่ยแหละค่ะ
ของปัญหาขยะพลาสติกในทะเลอย่างเร่งด่วนนะคะถ้าอยากจะอนุรักษ์สัตว์ทะเลให้อยู่กับเราต่อไปเนี่ย
ทุกคนต้องช่วยกันจริงค่ะเรื่องของขยะทางทะเลค่ะ